เรื่องร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะโดยสารรถตู้นะคะอยู่แถวราชบุรีนะคะ
ไปทำงานทุกวันเลยแล้วเวลาไปทำงานก็ต้องไปตอนเช้าใช่ไหม
เจอคนขับรถตู้ค่ะอยากจะบอกเขามากเลยว่า

โมงเช้าแล้วตายังปลือขนาดนี้บางทีหลับคาไฟแดงเลยนะคะ
เขาก็เลยถ่ายคลิปร้องเรียนในโลกโซเชียลมีเดียไปดูกันค่ะ
พี่แกพี่แกหลับ มีเสียงกรนด้วยไม่หลับธรรมดาได้กลิ่นเสียงกรน

หลับลงตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะที่หน้าพวงมาลัยนะคะพี่คนนี้นะคะ
คือเป็นคลิปที่ผู้โดยสารคนหนึ่งบันทึกเอาไว้
ขณะที่ใช้บริการรถตู้โดยสารสายบ้านบึงบางนา
คลิปนี้ถูกโพสต์แล้วก็ระบุข้อความช่วยกันแชร์นะ
ขึ้นรถตู้บ้านบึงกอทมแปดโมงเช้าเจอคนขับตาปรือ
ขณะขับรถแบบนี้สามครั้งแล้วและครั้งนี้หนักสุด
จอดติดไฟแดงหลับจนได้ยินเสียงกรนเลย
เคยแจ้งไปที่ขนส่งแล้วแต่ก็ยังเห็นมาขับตามปกติ
ง่วงทำไมไม่ไปนอน ผู้โดยสารเต็มรถ ครับ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำไง
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าถ้าเจ้าของคิวรถตู้หรือขนส่ง
เห็นโพสต์นี้แก้ไขด่วนเห็นแล้วอยากไปขับแทนจริง
พี่เขาจะได้ไปหลับให้สบาย
ลงหมายถึงโพสต์เพื่อแก้ไขปัญหานะครับ

ก็มีคนดูแล้วก็แชร์ต่ออีก

ก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของคลิปได้รับข้อมูลแบบนี้

สะกิดถามว่าพี่ไหวไหม
เคยถามเลยนะเคยถามจริงจังเลยพี่ไหวไหม

ขอหลับแป๊บ งีบงีบอย่าใช้คำว่าหลับหลับมันนานไป
ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่ทางเจ้าของคิวรถตู้
และขนส่งควรดำเนินการตักเตือน

ว่าให้ไปว่ากล่าวตักเตือนคนขับรถตู้คันนี้
เขาบอกพอรับเรื่องไปบอกว่าจะมีหนังสือส่งไปตักเตือนให้

ผ่านไปแล้วผ่านไปเล่า
มันเกินสามวันแล้วก็ยังเจอคนขับรถตู้คนเดิม

แล้วก็เอามาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ให้หน่วยงานที่ดูแลรถตู้สายดังกล่าว

บอกว่าเป็นห่วงค่ะเป็น ห่วง คน คนอื่นใช่ คือคือ
เราเป็นห่วงทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทั้งคนขับนะ
เพราะเราไม่รู้ว่าคนขับมีปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือเปล่า
ถ้าเขามีเขาก็ต้องพัก

หลายคนนั่งแบบกังวลความปลอดภัยในชีวิต

ดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ
ส่วนพี่ไม่ไหวอย่าฝืน อ่า
จริงก็อยากจะฟังคนขับชี้แจงว่า